ก็นายกรัฐมนตรีโพสต์ในออนไลน์ของเขานะของท่านนายกนะบอกว่า
ส่งรูปมาเลยรถคันไหนควันดำถ่ายรูปส่งมาเลยเดี๋ยวแจ้งกรมการขนส่งทางบกให้
ตำรวจไปเจอมันไม่เจอควันดำตอนไปตรวจ
ใช่ถ้าเกิดใครเห็นเนี่ยถ่ายรูปมาเลยแล้วก็สวนดุสิตโพก็ทำโพลนะคะ
สำรวจความคิดเห็นของประชาชนประชาชนร้อยละเก้าสิบเจ็ดกว่า

เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มบอกว่าโอ้โหได้รับผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดเล็กนี้จริง
จากฝูงบินสี่หกหนึ่งกองบินสี่สิบหกจังหวัดพิศนุโลก
ก็บินโปรยละอองน้ำอะนะคะเพื่อที่จะลดฝุ่นละอองในอากาศ
เที่ยวบินช่วงเช้าสองเที่ยวบินในพื้นที่เขตจตุจักร
ช่วงบ่ายสองเที่ยวบินที่แนวถนนสุขสวัสดิ์
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน
ที่ผ่านมาก็จัดเครื่องบินโปรยน้ำลดฝุ่นละอองไปแล้วนะคะ

จัดชุดแพทย์พยาบาลจากศูนย์ปฏิบัติการแพทย์ทหารอากาศ
ให้คำแนะนำแล้วก็มีการแจกหน้ากากอนามัยกว่า สามหมื่นเก้าพัน ชิ้น
สวนดุสิตโพมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะได้เผยผลสำรวจความคิดเห็น
ของคนกรุงเทพและปริมณฑลหัวข้อคำถามก็คือ
ประชาชนคิดอย่างไรกับสถานการณ์ฝุ่นละออง
กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม คนบอกว่าร้อยละ
ได้รับผลกระทบกันแล้วล่ะค่ะก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้รับผลกระทบนะคะ
มีเพียงร้อยละ สองจุดแปดเก้า บอกว่าไม่ได้รับผลกระทบ
ร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้าแปด มองว่าตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตเกินมาตรฐาน

ส่งผลเป็นอันตรายต่อสุขภาพภาครัฐควรจะเข้ามาแก้ไข
พอถามว่าประชาชนอยากจะให้หน่วยงานต่างดำเนินการยังไง
กลุ่มตัวอย่างร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ บอกว่า
รัฐบาลและหัวหน้าคอสชใช้มาตราสี่สิบสี่เลยได้ไหม
ออกคำสั่งควบคุมสถานการณ์ประกาศหยุดราชการ
ห้ามใช้รถเครื่องยนต์ดีเซล รองลงมาก็คือบอกว่า
หน้ากากอนามัยให้ทั่วถึงให้มีหน่วยบริการเคลื่อนที่
ก็บอกว่าเอาอย่างนี้ค่ะพี่น้องประชาชน
ส่งรูปมาเลยรถคันไหนมีควันดำ
ถ่ายรูปส่งมาเลยนะคะส่งข้อมูลส่งภาพมา
ไม่ว่าจะเป็นรถควันดำโรงงานปล่อยควันดำ
เดี๋ยวพอมีข้อมูลเหล่านี้ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่
ส่งต่อไปกระทรวงคมนาคมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งต่อไปให้หมด
ไม่อยากให้ทุกคนมองว่านี่คือการทำโทษแต่อยากจะแสดงให้เห็นว่า
เราทุกคนต้องร่วมมือกันนี่โพสต์นี้คนกดไลค์เยอะนะคะ ครับ

ด้านนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาบอกว่าตอนนี้
ประเทศกำลังประสบปัญหาที่เรียกว่าภัยพิบัติร่วมกัน
คือใช้คำว่าภัยพิบัติเลยอยากให้ทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกัน
ใครมีข้อเสนอแนะดีอะไรก็บอกมาแล้วก็ต้องเปิดใจรับฟังกันด้วย
ไม่อยากใช้ตำหนิกันโยนกันไปโยนกันมาแล้วก็พูดถึงวันตรุษจีนด้วยค่ะ
วันจันนี้เดี๋ยวต้องไหว้กันใช่ไหมใช่ก็จุดทูบจุดประทัดอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมี
เผากระดาษเนี่ยก็ขอความร่วมมือด้วยนะคะ